คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้วันอะไร

โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคเนี่ยรอลุ้นเหลือเกินว่า
เลขที่ออกเนี่ยมันจะใช่เลขที่เราซื้อหรือเปล่า
จริงแล้วไม่ใช่แค่นักเสียงโชคนะคะ
บรรดาดาราซุปเปอร์สตาร์ในบ้านเราเองเนี่ย

แต่ละคนเนี่ยเขาก็มีทีเด็ดนะแล้วก็มีเลขเด็ดในดวงใจด้วย
เริ่มกันที่เจ้าพ่อตัวจริงเสียงจริง
งวดที่แล้วพลาดเป้าไปเยอะ
มารอบนี้ค่ะเหมาแผงไปเลย
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนี่เองนะคะเจ้าตัว

ยกเว้นถูกรางวัลที่หนึ่งจ้า ค่ะคุณผู้ชมชัดเจนนะจ๊ะ ใช่แล้วนะคะ
ส่วนคุณหมอฤทธิ์นะคะทุบกระปุกซื้อตึกหลังเบอร์เริ่มเลยเป็นของขวัญให้กับครอบครัว
และตั้งใจว่านี่แหละจะเป็นทั้งบ้านแล้วก็คลินิกของเขาด้วย
แต่ที่เป็นแฟนตามส่องเนี่ยเห็นจะเป็นเลขที่บ้านของหนุ่มฤทธิ์นี่แหละค่ะ นั่นแหละ
เลยนะว่าบ้านนี้เนี่ยอยู่แล้วปังรวยดีนี่บ้านเลขที่อะไรก็ดูกันเอาเองนะจ๊ะ
คนนึงค่ะคนนี้ก็เดินสายเสี่ยงโชคกันแบบรัวเลยเหมือนกัน
สำหรับตั้มวราวุฒิหรือว่าตั้มเดอะสตาร์
งวดก่อนปังเวอร์รับทรัพย์ไปร่วมแสน
คุณผู้ชมงวดนี้มีเรื่องบันเทิงไทยรัฐจะพลาด
อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังกันดีนะคะ
เผื่อว่าจะมีอะไรดีหลุดมาถึงดวงเราบ้างนะคะ

ผมว่างวดนี้ คืองวดที่แล้วผมคิดว่าสาม

มันมาจากไม่รู้เซนต์ผมด้วย
แล้วก็มันจากการแบบความน่าจะเป็นในการคำนวณด้วย
เฮ้ยอันนี้ใช้ทั้งเซนส์ทั้งความน่าจะเป็นจากการคำนวณ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเฝ้าหน้าจอไว้เลยนะคะ

ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงตรงเป็นต้นไป

ผลรางวัลแล้วก็มีการถ่ายทอดสดผล
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลให้ได้ติดตามกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะจ๊ะ ค่ะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็เชียร์ตัว